โอ้โห น้ำก็ดีอากาศก็ดีรู้สึกว่าฤดูนี้ช่วงนี้เนี่ย
เหมาะสำหรับการทำไร่ทำการเกษตรแล้วชื่นอกชื่นใจ
สบายใจกันได้นะคะพ่อแม่พี่น้องค่ะ อรุณสวัสดิ์ค่ะ
ติดตามสภาพอากาศในรู้ก่อนร้อนหนาวนะคะเช้านี้อารมณ์ดี
จิตใจแจ่มใสเบิกบานเพราะว่าฝนเทลงมาแล้วนะคะ
เชื่อว่าหลายพื้นที่เมื่อคืนนี้ฝนตกลงมาก็คงหลับสบายกันไป
แล้วก็จะเป็นอยู่แบบนี้นะคะไปตลอดระยะเวลาช่วงสัปดาห์นี้
จะมีฝนตกพร่ำลงมาโดยเฉพาะทางตอนกลาง
ไปถึงตอนบนของประเทศเพราะฉะนั้นตรวจสอบกันหน่อยแล้วกันนะคะ
จากแผนที่ดาวเทียมกรมอุตุนิยมวิทยา
คุณผู้ชมคะจะสังเกตเห็นพื้นที่สีส้มสีแดงสีเขียวตรงนี้นะคะ
จะเกาะกลุ่มกันหนาแน่นเลยค่ะทางแถบตะวันตกของประเทศ
นั่นก็เป็นผลที่มาจากหย่อมความกดอากาศต่ำนะคะ
ที่ตอนนี้ทำให้บริเวณดังกล่าวนั้นมีฝนฟ้าขนองมากขึ้น
มีเมฆเป็นส่วนมากแล้วก็มีฝนตกลงมา
ทำให้เพิ่มปริมาณน้ำในพื้นที่ขณะเดียวกันนะคะ
ยังมีปัจจัยจากมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่ปกคลุมทะเลอันดามันนั้นมีกำลังแรงค่ะ
ก็เลยทำให้ภาคใต้นะคะทั้งแถบอันดามันอ่าวไทย
รวมไปถึงภาคใต้นั้นมีฝนฟ้าขนองมากยิ่งขึ้นด้วย
เพราะฉะนั้นวันนี้โดยภาพรวมแล้วนะคะหลายจังหวัดหลายพื้นที่
ก็มีฝนตกกระจายชุ่มฉ่ำกันไปตั้งแต่ช่วงเช้ามืดนะคะ
ไปจนถึงช่วงค่ำด้วยเหมือนกันตกเป็นช่วงช่วงตกเป็นพัก
แต่ถ้าหากว่าตกหนักนี้นะคะต้องยกให้ภาคเหนือ
วันนี้ตกหนักถึงร้อยละแปดสิบของพื้นที่เลยทีเดียวนะคะ
โดยเฉพาะแถบทางด้านภาคเหนือตอนบนแล้วก็ขอบด้านตะวันตกของประเทศ
ส่วนภาคอีสานวันนี้มีเมฆเป็นส่วนมากฝนฟ้าขนองเกิดขึ้นร้อยละสี่สิบของพื้นที่นะคะ
ฝนตกกระจายกันไปตั้งแต่อีสานตอนบนไล่ลงมาจนถึงตอนล่างค่ะ
ส่วนภาคกลางฝนฟ้าขนองและเมฆเป็นส่วนมากร้อยละหกสิบของพื้นที่นะคะ
เช่นเคยค่ะกาญจนบุรีนี้ต้องกาดอกจันทร์ว่าเจอฝนตกหนักกว่าเพื่อนนะคะ
แล้วก็ต้องระวังเรื่องดินคนถล่มด้วย
ภาคตะวันออกฝนฟ้าขนองร้อยละหกสิบของพื้นที่จันทบุรีและตราดจะชุ่มฉ่ำเป็นพิเศษ
ส่วนคลื่นนั้นสูงประมาณสองเมตรส่วนภาคใต้ฝั่งอ่าวไทยมีฝนฟ้าคะนองร้อยละหกสิบของพื้นที่
คลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตรชาวเรือเดินเรือด้วยความระมัดระวังนะคะ
ส่วนภาคใต้ฝั่งอันดามันค่ะวันนี้มีโอกาสเกิดฝนฟ้าขนองประมาณร้อยละสี่สิบของพื้นที่
คลื่นสูง สองถึงสาม เมตรนะคะจังหวัดระนองและพังงาเฝ้าระวังกันเป็นพิเศษด้วย
ส่วนกรุงเทพมหานครและปริมณฑลวันนี้ก็ถือว่าชุ่มฉ่ำค่ะฝนฟ้าขนองเกิดขึ้นประมาณร้อยละหกสิบของพื้นที่
อากาศสบายนะคะ ยี่สิบสามถึงสามสิบเอ็ด องศาเซลเซียส ชุ่มฉ่ำกันไปสำหรับคนในเมือง
ส่วนพ่อแม่พี่น้องที่อยู่ภาคต่างโดยเฉพาะพื้นที่ที่ต้องทำเกษตรกรรมก็ชุ่มฉ่ำใจกันได้เพราะว่าฝนเทลงมาแล้ว
แม้ว่าบางพื้นที่ยังคงแล้งอยู่แต่ก็จะเป็นสัญญาณที่ดีแล้วค่ะว่าหลังจากนี้มีฝนมาเติมเต็มขึ้นมาเรื่อย
น้องวัวของดิฉันตอนนี้ก็ดูไหมจะคึกคักนะคะพร้อมจะทำงานแล้วอยากจะไปดำนาคุณผู้ชมดิฉันต้องไปก่อนแล้วค่ะสวัสดีค่ะ